คุณผู้ชมคะนักร้องสาวอีสานหญิงลีศรีจุมพล
เมื่อวานนี้มีการโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
บอกว่าช่วงประมาณบ่ายสามโมงเนี่ยคุณแม่ของเธอถูกรถชนหน้ารีสอร์ท
แล้วเธอก็เห็นภาพนั้นต่อหน้าต่อตา
ซึ่งตอนนี้อาการของคุณแม่ก็ยังคงสาหัสอยู่อยู่ในห้องไอซียู
โดยหญิงลีก็ได้เฝ้าอาการของคุณแม่อย่างใกล้ชิด
แล้วก็ภาวนาขอให้คุณแม่ของเธอปลอดภัยค่ะ
นางบุญล้อมศรีจุมพลอายุ หกสิบเอ็ด ปี
มารดาของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหญิงลีศรีจุมพล
เจ้าของบทเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร
และผู้หญิงล้านลาได้ถูกส่งตัวมา
รักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำนะคะ
หลังจากที่ถูกรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ที่คุณแม่ของนักร้องสาวเป็นคนขับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้ารีสอร์ทที่กำลังก่อสร้าง
ที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำ
ช่วงประมาณบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้

มีเลือดออกในสมองทั้งสองข้างค่ะ
ล่าสุดแพทย์ได้ทำการผ่าตัดสมอง
และยังต้องพักรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
เพื่อเฝ้าติดตามประเมินอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ

ยังอยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วงค่ะ

ก็เฝ้าดูแลอาการของคุณแม่ที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง

พุ่งชนผู้เป็นแม่ต่อหน้าต่อตา

ทำอะไรไม่ถูกได้แต่ร้องไห้

กำลังเสียงโครมแล้วก็หันไปก็คือ

ชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็กำลังตีรังกาม้วน
ต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วพวกเราก็วิ่งเข้าไป

เพราะว่าก็มีคนที่มีสติ

เพราะว่าแม่กำลังจะมีเหมือนแบบ

ได้แต่ภาวนาขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ

และมีความสุขที่ได้ดูแลคุณแม่ค่ะ คุณที่แม่ทำหญิงสร้างความสุขให้
คนมากมายหญิงขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้แม่หญิง มีชีวิต ต่อไปถึงแม่ จะเป็นยังไงเราก็มีความสุขที่จะดูแลแม่ นอกจากนี้นะคะเธอ

กับการที่จะได้อยู่กับคนที่เรารัก

และกล่าวขอบคุณแฟนคลับและทุกคนที่เป็นห่วงรวมถึงทุก
ที่ส่งกำลังใจมาให้หน้าจอด้วยนะคะ